ที่จังหวัดบุรีรำค่ะเด็กอายุแปดขวบนะคะ
บอกว่าหิวไก่ย่างค่ะชวนเพื่อนบ้านเป็นเด็กเหมือนกันนะ
มาทำไก่อบฟาง หลังจากนั้นนะคะการทำไก่อบฟางเนี่ย
มันต้องจุดไฟซึ่งอยู่ด้านนอกไฟไหม้ฟางค่ะ
คำนี้เป็นเรื่องจริงเลยมันไหม้ฟางแล้วมันติดง่ายไงคะ
ลามไปไหม้คอกวัวแบบนี้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำเย็นเมื่อวานนี้เอง
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะ
ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะนายวิจิตแก้วแกมทองอายุห้าสิบห้าปี
เจ้าของบ้านบอกว่าตัวเองก็เลี้ยงวัวไว้นะ
เป็นสองตัวแม่ลูกเนี่ยสายพันธุ์อเมริกันบรามันค่ะ
ก่อนเกิดเหตุไปตลาดจู่เมียโทรมาบอกไฟไหม้คอกวัว
กลับด่วนค่ะพอมาถึงเห็นเพลิงไหม้
กองฟางภายในคอกวัวพยายามดึงวัวออกมาจากคอก
แล้วก็ไปเจอว่าแม่วัวมันก็มีบาดแผลนะถูกไฟลวกเนี่ยนะคะ
เจ้าของวัวเล่าให้ฟังว่าสาเหตุมันเกิดจากหลานชายนี่แหละอายุแปดขวบ
ชักชวนเพื่อนข้างบ้านมาจุดฟางทำไก่ย่างทำไก่อบฟาง
กินกันสองคนแต่ไก่ยังไม่ทันจะได้สุกเลย
ไฟมันไหม้ฟางไปก่อนลามไปเรื่อยค่ะ
จนเข้าไปอยู่ในคอกวัวไหม้ทั้งคอกเลยค่ะ
บอกเคราะห์ดีไฟมันไม่ลามเข้าบ้านนะส่วนความเสียหายเบื้องต้นประมาณ สามหมื่น บาทค่ะ
พันจ่าอากาศเอกคณาวุฒิชัยโตหัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสตึก
ฝากเตือนประชาชนอย่าเอาฟางข้าวมาเก็บไว้ในคอกเลี้ยงสัตว์
แล้วคอกเลี้ยงสัตว์มันใกล้บ้านถ้าเกิดอุบัติเหตุเพลิงไหม้
มันจะไหม้ฟาร์มไหม้คอกแล้วมันก็จะหลามเข้าบ้านค่ะ